ผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้สองวัน
เพิ่งซื้อก็นอนเล่นไปชาร์จไป
สามีไปเจออีกทีเสียชีวิตแล้ว

วันไฟช็อตลอยไหม้คามือเลย
โอ้โหนี่ไงมีอีกแล้วข่าวแบบนี้ก๊อฟ
เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินเขาบอกว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์
ที่มันไม่ได้มาตรฐานนะครับนะเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพัก
ในพื้นที่บ้านหนองตะไก้ครับตำบลครองเม็กอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับเมื่อวาน
ความให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในห้องนอนบ้านหลังนี้ไปพบร่างของนางอยู่เย็นแสนประสิทธิ์อายุห้าสิบสี่ปีครับซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนอนบนที่นอนครับซึ่งการชันสูตรเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
สภาพศพมีรอยฟกช้ำคล้ายกับถูกไฟช็อตที่บริเวณข้อมือด้านขวา

ใกล้กันนี่ฮะเห็นไหมครับนี่ก็มีโทรศัพท์มือถือซึ่งชาร์จอยู่
คามือเธออยู่หนึ่งเครื่องนะครับทางด้านของนายไพรวัลแสนประสิทธิ์
อายุห้าสิบสี่ปีสามีของผู้ตายบอกว่าก็อยู่ที่นี่กับภรรยา
สองคนไม่ได้มีลูกนะฮะปกติแล้วเนี่ยภรรยาก็จะไปนอนเฝ้าอ่า
ตัวเขาจะไปนอนเฝ้าที่บ่อปลาแล้วก็กลับมาที่บ้านตอนเช้า
ซึ่งภรรยาก็จะนอนในห้องคนเดียวจนกระทั่งเช้าเมื่อวานกลับมาถึงบ้าน
โมงเดินเข้าไปในห้องโอ้โหช็อกแทบจะเป็นลมภรรยาเสียชีวิต
ไปดูที่มือก็สายไฟสายโทรศัพท์มือถือก็ยังคามืออยู่อย่างนั้นนะครับ
สังเกตว่ามือถือมันชาร์จไฟอยู่นะก็เลยคิดว่าภรรยาคงจะนอนเล่นมือถือไปชาร์จโทรศัพท์ไปด้วยนะฮะแล้วก็ไฟช็อตเพราะว่าอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานทำให้ภรรยาเสียชีวิต ที่เสียใจคือ
มันเกิดได้ยังไงก็เอามาฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์จะเป็นมือถือรุ่นไหนก็ตาม
คุณผู้ชมก็ต้องระวังไม่ควรจะชาร์จไปเล่นไปเดี๋ยวมันจะคือเราเห็นข่าวอย่างนี้บ่อยแล้ว
บ่อยแล้วนะฮะตำรวจก็เลยชันสูตรแล้วก็ลงความเห็นว่าก็น่าจะถูกไฟช็อตจนเสียชีวิต
เพราะว่าหลักฐานมันก็มีอยู่ที่มือของผู้ตายอยู่แล้ว
ไม่คืออยากรู้ว่าโทรศัพท์ที่ใช้เป็นโทรศัพท์มือหนึ่งหรือเปล่า
นั่นน่ะสิไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรแล้วอุปกรณ์มันเป็นของแท้หรือเปล่า ดู

คือมันไม่ใช่เป็นรางไฟ